เราเคยเห็นแต่เวลาตำรวจ
หรือว่าฝ่ายปกครองเขาบุกไปทลายบ่อนเนี่ย

ส่วนไอ้ที่แบบว่าแอบมั่วสุม
เสพกัญชาดื่มน้ำกระท่อมกันเนี่ย
เวลามันแตกนะฮะมันแตกยังไง

เฮ้ยมานี่มานี่ มานี่มานี่
ในป่าน่าจะมีเยอะ น่ามีเยอะ
นี่เป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอเมืองฉะเชิงเซานะครับ
นำกำลังบุกเข้าตรวจสอบบ้านหลังหนึ่ง
ในซอยศรีสุวรรณหมู่สองตำบลคลองนาอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเซาครับ
หลังจากได้รับการร้องเรียนว่าบ้านหลังนี้แหละ
มีการมั่วสุมเสพยาเสพติดกันต้มน้ำกระท่อม
โดยผู้ก่อเหตุเป็นเยาวชนของสถานศึกษาแห่งหนึ่ง

เมื่อเจ้าหน้าที่บุกเข้าไปนะครับ
กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มเยาวชน
ที่นั่งมั่วสุมเสพยาและดื่มน้ำกระท่อมกันอยู่ต่าง
วิ่งหนีเอาตัวรอดไปคนละทิศคนละทาง

เป็นเยาวชนที่อายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีในสี่คนนะ
ต่ำกว่าสิบแปด สามคนแล้วก็ยี่สิบเอ็ดปีหนึ่งคน
เมื่อตรวจสอบพื้นที่โดยรอบพบอุปกรณ์การเสพยาจำนวนนึงนะครับ

โอ้โหนะฮะของกลางชัดเจน
กัญชาเนี่ยซอยยัดไส้บุหรี่ก็มี
น้ำกระท่อมที่ต้มแล้วใส่ขวดนะครับก็มี
จึงเก็บรวบรวมไว้เป็นหลักฐานครับ
ส่วนเยาวชนทั้งแปดคนนะครับ
เจ้าหน้าที่นำตัวไปบันทึกคำให้การที่

แล้วก็ เรียกผู้ปกครองมาว่างั้นเถอะ

แล้วก็นำเยาวชนทั้งหมดเข้าสู่กระบวนการบำบัดฟื้นฟู
เพื่อคืนคดีสู่สังคมครับ